ต่อไปเป็นประเด็นที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันมาในไลน์
คุณผู้ชมโดยเฉพาะสาวจะต้องขึ้นรถ
รถเมย์รถตู้รถแท็กซี่อะไรต่าง
เวลาถูกลวนลามเตรียมรับมืออย่างไร

ว่าหลายคนมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันไปนะคะ
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะชื่อว่าสมจิต
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุทำอนาจารย์ผู้หญิงเป็นผู้เสียหาย
เน้นว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นทั่วไป
หลายครั้งแล้วในพื้นที่ขอนแก่นจนเขาจำหน้าได้เนี่ยนะคะ
และตั้งฉายาให้ด้วยว่าคนอันตราย สองพันสิบเก้า วงเล็บขอนแก่น
เกิดภาพแอบถ่ายหลายครั้งมีการเอามาแชร์เตือนภัยคนในโลก
ออนไลน์โดยเฉพาะที่ขอนแก่นเนี่ย โอ้ดีน่าชัดเจนเลยนะ

เรื่องราวล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าไปก่อเหตุจับขาน้อง
เอามือทำเป็นสอดมาเก้าอี้ด้านหลังแล้วก็มาจับต้นขาน้อง
เหมือนจะล้วงเข้ามาถึงด้านในเลย
เขาก็เลยโอ้โหไม่ไหวแล้วนะ
ถ่ายรูปแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียแล้วมันไปจ้าเอกับคนอื่นนะคะ
เอ้าคนนี้ฉันก็เคยโดนฉันก็เคยโดนเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัด รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นเปิดเผย
หลังจากที่ล่าสุดมีการแชร์รูปภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นการเตือนภัยคนขอนแก่นทางเฟซบุ๊กต่างในจังหวัด
แล้วข้อความเขาระบุว่าคนอันตราย สองพันสิบเก้า วงเล็บขอนแก่น
ชื่อสมจิตพฤติการก่อเหตุชอบโชว์อวัยวะเพศ
นั่งชิดนักเรียนบนสองแถวและหลายสายในตัวเมือง
โดยเฉพาะสายบ้านทุ่มขอนแก่นถือว่าเป็นภัยสังคม
เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งผู้เสียหายจำหน้าได้
จึงต้องเตือนน้องนักเรียนนักศึกษาให้ระวัง
ไม่รู้ในกระเป๋ามีอะไรหมายถึงกระเป๋าของนายสมจิตนี่นะคะ
หลังจากมีการแชร์ภาพดังกล่าวบนโลกโซเชียล
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่า
เจอนายสมจิตก่อเหตุบ่อยครั้ง
ตำรวจจ๋าช่วยติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วหน่อยได้ไหม
สาวในเมืองขอนแก่นเขากลัวกันหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียหายมีทั้งนักเรียนนักศึกษา
ไปเลยค่ะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะคะ
ไปแล้วหลายราย ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ลงพื้นที่สืบสวนหาตัวนายสมจิตเจอแล้วค่ะ
เป็นชาวบ้านในตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น
ชื่อที่อยู่ชัดเจนเลยตำรวจไปถึงบ้านแต่ไม่อยู่บ้าน
ก่อนหน้านี้เคยถูกตำรวจสภบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นควบคุมตัวนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย
พ้นโทษออกมาไม่นานค่ะก็มีการแชร์ภาพนายสมจิตเนี่ย
ไปก่อเหตุลักษณะเดิมอีกแล้วนะคะฟังเสียงตำรวจค่ะ
จากการตรวจสอบประวัตินะครับ เราทราบว่าคนนี้เคยถูกจับเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ในข้อหากระทำอนาจาร เด็กนะครับบนรถโดยสารประจำทางแบบนี้แหละครับ
เนื่องจากผู้ต้องหาคนนี้นะครับได้ก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งนะครับ
แล้วก็จะเลือกเหยื่อคือนักนักเรียนซึ่งใส่ชุดนักเรียนเท่านั้นนะครับ
ความเสี่ยงที่เขาจะก่อเหตุซึ่งรุนแรงกว่านี้
ก็คาดว่าน่าจะมีความเสี่ยงมากเหมือนกัน
แม้ว่าไปถึงบ้านจะไม่เจอในสมจิต
แต่ตำรวจบอกว่าภาพล่าสุดที่เขาแชร์ออกมา
อกจากจะถ่ายหน้าถ่ายพฤติกรรมอย่างอื่นแล้วนะ
คือครั้งล่าสุดเนี่ยเห็นถึงท่อนแขนของเขาเลยนะ
ว่ามันเอื้อมมาถึงร่องกระโปรงของน้อง
โอ้โหภาพนี้แหละค่ะเขาบอกจัดการได้แน่นอนนะคะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
และฝากเตือนไปยังนักเรียนนักศึกษานะคะ
ที่ขึ้นรถตามสายต่างในขอนแก่น
ให้ระมัดระวังถือว่าเป็นบุคคลอันตรายแล้วนะคะ
อาจจะก่อเหตุรุนแรงมากกว่านี้ถึงขั้นข่มขืนได้
ใครเจอภาพชัดนะเห็นหน้าแบบนี้
เจอแล้วแจ้งได้เลยค่ะหมายเลขง่ายหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
เพื่อให้ตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ภาพที่ปรากฏออกมานี่มีหลายอิริยาบถ
คาดว่าคงจะก่อเหตุไว้แล้วก็มีคนเก็บภาพได้หลายครั้ง
ใช่ค่ะ นะคะก็วอนให้ตำรวจจับตัวให้ได้โดยเร็ว

โดยเฉพาะผู้หญิงขึ้นรถคนเดียวก็อันตราย